ติดตามความคืบหน้ากรณีมีเหตุยิงกันนะครับ

ยืนยันว่าเป็นเหตุขัดแย้งระหว่างคนสองกลุ่มล่าสุดออกหมายจับคนยิงแล้วครับ

หลังจากแก่นำกลุ่มราศดรประกาศยุติการชุมนุมที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะครับ
เมื่อ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บคือนายวัญชัยอารีอายุยี่สิบห้าปี
คนนี้เป็นอดีตนักเรียนอาชีวะสถาบันเทคนิคปฐุมธานี
และนายพาสพงศ์กุลอมรการอายุยี่สิบห้าปี
เมื่อวานนี้พลตำรวจโทษพระกระพงพงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ

หลังจากเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุ

ความขัดแย้งส่วนตัวของคนสองกลุ่ม
ซึ่งก็เป็นกาดของกลุ่มผู้ชุมนุม
จากข้อมูลที่สืบทราบเบื้องต้นพบว่า
กลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสามคนกับกลุ่มที่โดนทำร้าย
มีเรื่องทะเลาะกันแล้วก็ด่าทอกันผ่านเฟซบุ๊ก

ไม่เกี่ยวกับเรื่องมือที่สามที่เข้าไปป่วนม็อบ
อย่างที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตอันนี้ตำรวจว่า

ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากการถูกรุมประชาธรรม
จากนั้นก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
หลังจากเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ยึดปืนของกลางเอาไว้ได้

ประกอบกับภาพหลักฐานจากวงจรปิด
ก็ขอสารออกหมายจับนายพาสะพงศ์นี่แหละครับ
ความผิดสามข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น

โดยไม่ได้รับอนุญาตพกปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
ล่าสุดศาลท่านออกหมายจับแล้ว
เรื่องนี้เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมาติดตามในช่วงต่อไปเพราะ